เรื่องของหน้าตาของบัตรเลือกตั้ง
สุดท้ายที่ประชุมกรกตก็มีมติเลือก

โลโก้ของพักแต่ว่ายังไม่ตอบความชัดเจนนะครับ

เข้ามาร่วมสังเกตการณ์ในประเทศไทยครับ
ส่วนท่านนายกก็พูดสั้นนะครับว่า
เรื่องของการเลือกตั้งนั้นเป็นเรื่องภายในประเทศ

และให้ต่างชาตินั้นเชื่อถือให้ได้ครับ เรื่องของกกตนะเรื่องของกกตผมพูดไปแล้วประเทศไทย ก็เราต้องแก้ปัญหาของเราเองให้ได้แล้วให้เกิดความโปร่งใสแสดงความความเชื่อมั่นให้กับเขาสินะไม่ใช่จะจะจะอะไรนะมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างใดอย่างหนึ่งแต่เพียงอย่างเดียวเราต้องแสดงความร่วมมือของเราให้ให้ให้เขาเชื่อมั่นให้ได้
อยู่ที่พวกเราทุกคนเลยจ้ะ ขณะที่พันตำรวจโทจรุงวิทย์ภูมิมาเลขาธิการกกตก็บอกว่ากรณีที่นายกนั้นโยนให้เป็นหน้าที่
ต้องพิจารณาอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมานั้นกกตก็มีเครือข่ายของกรรมการการเลือกตั้งในแต่ละประเทศ ซึ่งประสานงานกันอยู่ โดยจะดูเรื่องของการจัดการเลือกตั้งการหาเสียงอำนวยความสะดวกให้กับ
ผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งว่าเป็นไปโดยสุจริตเที่ยงธรรมหรือไม่แต่องค์กรระหว่างประเทศที่จะสังเกตการเลือกตั้งกกต.ก็จะต้องคอยดูแนวนโยบายอีกครั้งหนึ่งครับ แต่กกตระหว่างประเทศจะมีการ
มีการติดต่อประสานงานกันนะครับ

เกี่ยวกับเรื่ององค์ความรู้เรื่องการเลือกตั้ง
อะไรต่างๆนะครับแล้วก็เป็นการรับรอง

ที่จัดการเลือกตั้งด้วยนะครับ
ส่วนเมื่อวานนี้ทางด้านของกรกต.
เขามีการประชุมกันสุดท้ายเนี่ย

เลือกบัตรเลือกตั้งที่เป็นแบบที่มี

พรรคการเมืองทุกพรรคเลยถึงแม้มันจะยาวมากก็ตามนะฮะ ค่ะ

เฉพาะของแต่ละเขตทั้งสามร้อยห้าสิบเขต

รูปแบบสมบูรณ์แล้วก็แบบที่มีชื่อ

โดยพันธุ์ตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมาเลขาธิการ

ขณะที่นายพงศักดิ์จันอ่อนผู้ประสานงาน

ขอเข้าพบกรกตและรัฐบาล

ยืนยันเลยนะคะว่าไทยจะได้ประโยชน์อย่างมาก

ดอนประมัติวินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทย

ทำงานภายใต้ปฏิญญาสากล
มีมาตรฐานและข้อมูลที่เก็บก็ล้วนเป็นข้อเท็จจริง

ให้ขึ้นให้อ่านแบบชัดตรงนี้ดีกว่านะคะ
ส่วนความเคลื่อนไหวของพักการเมืองค่ะคุณผู้ชม

หาเสียงเลือกตั้งพักพลังประชารัฐ
ออกมาชี้แจงกรณีที่ถูกโจมตี

เพื่อเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์

ตัวเขามีความใกล้ชิดกับเกษตรกร

ก็เลยพูดคุยกันด้วยความเป็นกันเอง
ทำให้เวลานี้บางพักก็เลยกลัวว่า

ไม่สามารถลงมือหรือว่า
ทำความเข้าใจกับคนกลุ่มนั้น
ได้ดีกว่าพักพลังประชารัฐนั่นเองนะคะ

สมาชิกพรรคพลังประชารัฐโจมตี
ว่าไปเติมเติมเชื้อความขัดแย้งให้เกิดขึ้น

ยุโยงให้เกิดความขัดแย้งในพักเพื่อไทย

อยากจะทำอะไรในพักพลังประชารัฐ
ก็ทำไปอย่ามายุ่งกับพรรคเพื่อไทย
เพราะเป็นพรรคการเมืองคนละชั้นค่ะ อืม อะ

แจกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็เอาใจคน

กดดันให้เลือกพักการเมืองบางพัก

เช่นถังขยะของกรทมไปแจกจ่ายให้กับผู้นำชุมชน

แบบนี้ถือว่าเป็นการหาเสียงล่วงหน้า
โดยมีรัฐรู้เห็นเป็นใจใช่หรือไม่

พรรคประชาธิปัตย์กำลังรวบรวมข้อมูล
เพื่อให้กรกตตรวจสอบอยู่

หมัดเด็ดเอามาฟาดฟันกัน
ในช่วงใกล้เลือกตั้งแบบนี้นะครับ